คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูภาพนี้ด้วยกันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บนหน้าผาเข้พระทองภายในวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะเห็นว่าเป็นดวงไฟขนาดใหญ่มากเลยนะคะครับแล้วดวงไฟเนี้ย
ลอยอยู่หน้ารูปปั้นพญานาคข้างองค์พระที่เก่าแก่อายุแปดร้อยปีค่ะ
เขาก็เลยเชื่อว่านี่คือพญานาคที่อยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ
แล้วก็มาแสดงให้เห็นเป็นดวงไฟขนาดใหญ่เลยนะคะ กล้องวงจรปิดที่หน้าผาเข้พระทองเนี่ยค่ะ
บันทึกเอาไว้ภาพนี้ค่ะเวลาคือสี่ทุ่มสามสิบแปดนาทีสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
นี่นะคะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ นี่เหรอฮะ อืม
พระสงฆ์ที่อยู่ที่วัดเขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมแล้วท่านเห็น
ท่านเห็นดวงไฟดวงใหญ่เลย ก็จะเห็นเป็นดวงไฟแบบเนี้ย
ไม่กี่นาทีนะคะแล้วก็จะหายไปนี่ค่ะแล้วมีขยับนิดนึง
ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้ค่ะเขาเชื่อว่านี่คือปฏิหารขององค์พญานาค
ที่สิงสถิตอยู่ในถ้ำโหม่งภายในวัดเขาพระทองอืม
เมื่อวานนี้พระท่านก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ช่วงเวลาประมาณทุ่มสามสิบสี่นาทีเพื่อที่จะไปตรวจสอบดูว่า
เอ๊ะมีดวงไฟประหลาดแบบนี้อีกไหม คลิปจากกล้องวงจรปิดที่หน้าผาเขาพระทองอะค่ะ
จุดเดียวกันกับที่เห็นดวงไฟเนี่ยนะคะปรากฏว่าพอไปดูอีกรอบนึงอีกวันหนึ่ง
ไม่มีค่ะ ดูสิคะจุดเดียวกัน ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีดวงไฟปริศนาอะไรเกิดขึ้นคือที่พระท่านไปดูเปรียบเทียบสองคืนนะคะ
ท่านก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเป็นอะไรเป็นไฟหรือเป็นอะไรที่ไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่ปฏิหารขององค์พญานาคหรือเปล่าเป็นแมลงเป็นอะไร
คือเลยต้องเอาภาพมาดูว่าเอ๊ะแต่ละคืนเนี่ยมันเหมือนกันไหม ครับ
วันนี้ชาวบ้านพอรู้ข่าวก็มากราบไหว้มาขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่
รูปปั้นพญานาคกันเยอะเลยนะคะก็มาขอโชคขอลาบ
ทางวัดก็เลยกำชับว่าทุกคนที่มาต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
มีเจ้าหน้าที่ของวัดค่ะนายชวลิตอายุสี่สิบห้า
เขาก็เล่าให้ฟัง ว่าเคยลงไปสำรวจในถ้ำโมง
เห็นเงาคุณผู้ชม เป็นเงาคล้ายงู แล้วเป็นงูขนาดใหญ่อะ
เลื้อยอยู่ในถ้ำ ที่สำคัญนะคะ ผนังถ้ำอะค่ะ
เงามันวาวสะท้อนแสงแตกต่างจากถ้ำที่เคยสัมผัส
คล้ายกับเป็นเส้นทางเลื้อยของงูขนาดใหญ่
ท้องถ้ำมันจะลื่นปกติถ้าว่าถ้ำมันจะอยู่
รกร้างมานานมันจะไม่ลื่นแววขนาดนั้น
เพราะข้างล่างมันจะแววสะท้อนแสงเพราะผมลงไปได้แล้ว
สามสิบเมตรได้ครับ ความลึกก็เชื่อว่าน่าจะมี
พญานาคมีหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างใต้ครับ ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ท่านก็บอกว่าดวงไฟปริศนาตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
ที่เป็นดวงไฟอยู่หน้ารูปปั้นพญานาคพอดีเลย
คือหลวงพ่อท่านก็บอกตรงว่าถ้ามองเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
มันก็เป็นไปได้ว่าเป็นการหักเหของแสงครับ
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์
มีองค์พญานาคสิงสถิตอยู่เพื่อปกปักรักษาสมบัติภายในถ้ำโหม
อันนี้ก็เป็นมุมความเชื่อของชาวบ้านที่จะไปว่าเขาไม่ได้
มี แต่ทุกอย่างเราต้องใช้หลักโยนิโสมนสิการต้องพิจารณาด้วยสติปัญญา แต่ที่วัดเขาพระทองส่วนใหญ่ญาติโยมก็จะเจอเหตุการณ์แปลกๆไม่ว่าจะเป็นเด็กไร้เดียงสาเห็นงูตัวใหญ่สีดำ หรือว่าลูกศิษย์วัดเคยลงไป ในถ้ำ
ก็จะได้ยินเสียงการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่
แล้วก็ พื้นที่ใน ภูเขาก็จะมีลักษณะเป็นมันวาวที่ให้
เจ้าหน้าที่วัดก็เลยให้ชาวบ้านลองไปสำรวจดูภายในถ้ำโมงนะคะ
ด้านหลังหลวงพ่อองค์ใหญ่อะค่ะ
ก็ในถ้ำเนี่ยลึกเข้าไปสักประมาณห้าสิบเมตรจะมีก้อนหินผุดขึ้นเหนือพื้นดิน
และลักษณะคล้ายกับหัวของพญานาค
ชาวบ้านเขาก็ประหลาดใจกับสิ่งที่เขาเห็น
ภายในถ้ำเนี่ยค่ะทางเดินก็เดินยากหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ทางจะคดเคี้ยวเดินลำบากอะค่ะ
ที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจเส้นทางจนสิ้นสุดของถ้ำค่ะ
ยังไม่มีใครเคยเดินเข้าไปจนแบบจนสิ้นสุดถ้ำ
ก็เดินเข้าไปเท่าที่จะเดินได้เพราะว่าเดินเข้าไปยาก
นี่นะคะท่านเจ้าอาวาสเองท่านก็บอกตรงว่ามุมทางวิทยาศาสตร์ก็มี
เป็นการหักเหของแสงแต่มุมทางความเชื่อก็ว่ากันไม่ได้
เพราะชาวบ้านเขาก็เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้